ที่ต้องยกของขนของโดยใช้แม่แรงช่วยผ่อนแรงแล้วนะ
แต่สุดท้ายบางทีการใช้แม่แรงต้องเลือกให้ถูก
โดยเฉพาะการขนของขึ้นทางลาดทางชัน

คุณ อันตรายมาก ใช่ฮะแล้วเมื่อกี้แขนติดอยู่แบบนั้นเห็นไหมฮะ แม่ โอ้นี่ เจ็บหนักได้นะ ครับ
งที่เธอใช้เนี่ยเป็นแม่แรงตะเข้คุณไอ้แม่แรงตะเข้ที่เวลาใช้มันจะมีด้ามใช่ไหมแล้วก็ไอ้ตัวแม่แรงมันจะอ้าอ้าอ้าเหมือนปากจระเข้เนี่ยก็เลยเรียกแม่แรงตะเข้
ปรากฏว่าเธอเอาของลงทางลาดโดยการถอยแบบนี้

มันเหมาะกับการใช้ตรงนี้หรือไม่
และอีกอย่างมันสามารถที่จะช่วยต้านความเร็วหรือเปล่า
กันไหลได้หรือเปล่ามีตัวล็อกได้หรือเปล่า
อันนี้สำคัญมากการจะใช้แม่แรงให้เหมาะนะครับ
แม่แรงที่ใช้ใช้กันนะที่ช่างเขาใช้ใช้กัน
มีทั้งแม่แรงแบบกระปุกคุณเคยเห็นไหม
เป็นแท่งขึ้นมาเนี่ยเป็นกระปุกกระปุกนะฮะ

ส่วนนี้แม่แรงแบบตะเข้เขาเรียกตะเข้
แล้วก็ไหลลงมาแบบนี้นะอันตรายนะคุณนะ
แล้วเป็นผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียวผมว่าเหมือนแขนเธอจะหักด้วยหรือเปล่า